คะข่าวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีพ่อลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปีบอกว่า
ผมยังไม่รู้เลยว่าชะตากรรมผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของชายวัย ยี่สิบเอ็ด กับตำรวจเนี่ย ครับ
เขามีอะไรกันตำรวจไม่พอใจอะไรแต่ที่จะให้ดูต่อไปนี้
คลิปนี้เป็นคลิปที่พ่อเนี่ยถ่ายเอาไว้ตอนที่ลูกถูกตำรวจลากตัวมาที่โรงพัก
เห็นชายหัวเกลียนเนี่ยรุมล้อมลูกชายอยู่เต็มไปหมดนะฮะ ใช่ค่ะ
ตำรวจปิดไฟแล้วก็ซ้อมเอาลองดูค่ะ

พอนนพอพอนนคือใครนนคือคนเสื้อขาวที่กำลังถูกลากถูกดึงออกมาเนี่ยแหละครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ และกลาย เป็นผู้บาดเจ็บนะฮะ
กำลังโอ้โหโหกเวกโวยวายด่าตำรวจเหมือนกัน
ตัวน้องนนท์ออกมาเนี่ยนะฮะ ภาพมันจะมืดหน่อยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรอะตำรวจปิดไฟอะแล้วเหตุการณ์นี้คนที่ถ่ายคลิปไว้คือ
พ่อของนนท์นี่แหละคุณพ่ออนุชิตเพชรรัตน์ค่ะ
พ่อเนี่ยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านดงมะเอกนะคะ
ที่เรนูนครของนครพนมแล้วพ่อเป็นคนเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
พ่อบอกว่าอยากให้เอาผิดกับตำรวจที่ก่อเหตุมาทำแบบนี้กับลูกพ่อได้ยังไง
ลูกพ่อเนี่ยคือนายนัทธนลเพชรัตน์หรือว่านนอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลูกพ่ออาการเป็นยังไงบ้างอะคะนี่ดูสิ ครับ นี่ฮะ
รอยแบบรอยขีดรอยขวนโดนเป็นแผลตรงหน้า
แล้วไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียวตามเนื้อตามตัวก็ฟกช้ำหลายจุดเลยค่ะ
อันนี้ที่แขนนะที่แขนก็ฟกช้ำนะฮะ ใช่เออ
เกือบสี่ทุ่มของเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาค่ะชั้นสองของโรงพักที่
สพนาโดนที่เรนูนครจังหวัดนครพนมนี่แหละแล้วพอลูกโดนแบบนี้ใช่ไหม
คุณผู้ชมเห็นกระดาษแผ่นนี้ใช่ไหมคะนี่พ่อพานนท์ไปตรวจร่างกายนะ
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีค่ะกับตำรวจที่อยู่ในคลิป
ขอให้ย้ายตำรวจยศสิบตำรวจตรีที่ก่อเหตุออกจากพื้นที่ด้วย
เราไปเจอคุณพ่อเราไปเจอน้องนนนนเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าวันนั้นน่ะ ผมไปกินข้าวกับพ่ออยู่ห่างจากโรงพักอะ
ร้านอยู่ห่างจากโรงพักประมาณสักโลหนึ่ง
ผมลุกจากโต๊ะแล้วไปดู

ใช่ค่ะเพราะว่ารถคันนั้นมันคล้ายกับรถคู่กรณี
ที่มันเคยเกิดอุบัติเหตุชนกับมอเตอร์ไซค์เพื่อนผม

ก็เนี่ยเหมือนกับที่เราพาดหัวด้านหลังของเราเมื่อสักครู่ค่ะ

ตำรวจที่เป็นเจ้าของรถกระบะคันนั้นเขาไม่พอใจไง

นนท์ก็พยายาม อธิบายค่ะแต่ตำรวจไม่ ฟังเลยว่าเหตุการณ์วันนั้นเกิด ขึ้นยังไง
กลายเป็นว่าเรียกสายตรวจที่สพนาโดนมา
แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบอีกสี่ห้านายเนี่ย
มาแล้วก็พาตัวนนพาตัวพ่อไปโรงพัก

ปิดไฟขู่ทำร้ายร่างกายวางหมัดวางมวย
นะคะนนท์บอกว่าถ้าเกิดพ่อผมไม่ไปด้วย
ผมไม่รู้เลยว่าผมจะรอดออกมาจากโรงพักหรือเปล่า
ผมเห็นเขาขับรถไล่ชนรุ่นพี่ผม

แล้วผมก็ไปเจอที่อีกร้านหนึ่ง

แล้วเขามาถามว่าเออถ่ายรูปทำไมถ่ายรูปทำไม
ผมก็เห็นว่ารถมันเป็นรอยเพราะจำรถได้ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เขม่นกันสักพัก
แล้วก็ไปโรงพักครับแล้วก็กำลังจะตรวจฉี่
ว่าผมก็กำลังก้มแบบกำลังจะขี่ครับ
เขาก็ใส่ข้างหลังเลย นี่ฮะ
ตอนจังหวะจะฉี่ให้ตรวจเขาซัดข้างหลังเลย
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งนนท์นะ
คือนนท์เขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกัน
ให้ตรวจฉี่เลยไม่ใช่ตำรวจบังคับให้ตรวจนะ
เขาก็จะให้ตรวจเองเลยว่าเขาไม่ได้เมาไม่ได้อะไรมา
เกี่ยวกับยาเสพติดด้วยไม่เกี่ยวกับเหล้าด้วยนะครับ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ออกมา
แล้วก็พ่อของนนท์ถ่ายคลิปไว้ได้มีการร้องเรียนกันไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ
หลังเกิดเหตุทางตำรวจคู่กรณีมาเจรจาขอไก่เกลี่ยนะ
แต่ว่าถามว่าเจอนนท์หรือยังนนท์บอกว่าผมยังไม่ขอเจอเขา
ผมยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่พ่อของนนท์ได้เจอกับตำรวจคู่กรณีพ่อของนนท์ไม่ยอมนะฮะ
เพราะว่าต้องการให้ตำรวจนายนี้ออกจากพื้นที่
ให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการตรวจสอบเอาผิดทางวินัยอย่างเด็ดขาด

ส่วนที่นำคลิปนี้ออกมาแฉเพราะไม่ต้องการให้มีการก่อเหตุซ้ำ

กับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะคะ
พลตำรวจตรีธวัชชัยถุงเป้า

ผมสั่งย้ายสิบตำรวจตรีในคลิป
จากที่สพนาโดนให้ไปสังกัดสพบ้านกลาง

แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เร่งสอบสวนข้อได้จริงค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเองของสองฝ่าย
เดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับสองฝ่ายเลย
แต่ถ้าเกิดว่าตรวจมาแล้ว
ตำรวจสิบตำรวจตรีเป็นฝ่ายผิด

แล้วเดี๋ยวจะเจรจาชดใช้เยียวยาให้กับฝั่งนนท์แล้วก็พ่อ

เท่าที่ตรวจสอบปรากฏว่าฝั่งนนท์
กับฝั่งตำรวจเคยมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อน

นายตำรวจคนนั้นไม่ได้อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ให้เวลากับการสอบสักนิดนึง

แล้วจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปนะคะ
อันนี้ก็เราต้องฟังการชี้แจงจากฝั่งของตำรวจด้วยนะฮะ